เรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ยนะ
อ่าก็เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอ ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบฮะมันก็ลดน้อยลงมาทุกวันนะนะ
แต่ปัญหาใหญ่ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดระยองก่อนนะหลังจากที่พบว่ามีทหารที่เข้ามาจากอียิปต์นะ
ลงที่สนามบินอุตภัวค่ะนะครับแต่ไปพักที่โรงแรมที่จังหวัดระยองนะฮะ
ก่อนจะออกไปเขาก็ตรวจเชื้อเอาไว้พบว่าติดโควิดสิบเก้า
โอ้โหวันนี้เงียบเหงาเหงาเลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะฮะ
อ่าก็ได้ส่งภาพมานะฮะว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างเงียบเหงานะ
ไปดูคำชี้แจงจากทางนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะคือวันนี้โฆษกสบคออกมาแถลงอีกรอบหนึ่ง
ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวานหลังจากที่ออกมาแถลงในเรื่องนี้
ตำหนิค่อนข้างเยอะถูกต้องวันนี้เลยแถลงอีกรอบแล้วก็ขอโทษนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ขอโทษสถานทูตอียิปต์ก็มีหนังสือขอโทษออกมา
ต้องเอาฟังท่านนายกก่อนกันแล้วกันนะฮะท่านนายกนะฮะ
วันนี้ว่าจะว่าอย่างไรนะครับค่ะ
ไม่ว่าจะเครื่องบินทหารหรือเครื่องบินใดก็ตาม ก็ต้องมีมาตรการตามที่เรากำหนดไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการ ที่เรียกว่าไม่รับผิดชอบนะครับ
ในส่วนที่รับปากกันไปแล้วนะผ่านการตรวจสอบไปแล้วด้วยนะครับ
แต่ไปออกไปนอกพื้นที่นะอันนี้ถือว่าเป็นการฝ่าฝืน
นี่ผมก็ให้กระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับสถานทูตเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยไปแล้วนะครับ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ตอนนี้ก็ต้องระงับเที่ยวบินทุกเที่ยวบินที่เข้ามาลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ
ไม่มีการอนุมัติให้เข้ามาอีกนะครับ มาตรการทางด้านสาธารณสุขเรา
ก็ขอให้เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของเราซึ่งสามารถน่าจะรองรับได้
แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมเสียใจ
นะก็จะต้องมาดูแลให้กันให้มากที่สุดในในหลายๆประเด็นเพราะ หลายปัญหามันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
ผมเองก็เสียใจนะครับกับคำพูดที่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองการ์ดตกเสียเอง
วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้กันมากแล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
ว่าเรามีอะไรบ้างไหมที่จะต้องปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ
ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่จังหวัดระยอง แล้วก็ที่กรุงเทพมหานคร
ที่มีจำนวนคน ที่ระยองเป็นเรือนพันเด็กๆต้องปิดโรงเรียนไปมากกว่าสิบกว่าโรงเรียน
นี่แหละครับแล้วก็พอประชาชนถามกันเยอะว่าเออแล้วตกลงมาตรการที่มีการลักษณะเหมือนกับ
มีข้อแม้พิเศษสำหรับผู้ที่เดินทางมาในฐานะของบุคคลสำคัญต่างของทางรัฐบาลมาจากต่างประเทศเนี่ย
ไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันจะเอายังไงที่ประชุมสอบคอวันนี้นะครับ
จากทั้งสองเหตุการณ์นะทั้งของเรื่องทหารอียิปต์กับลูกทูตเนี่ยนะครับ
ก็เลยมีมติสามข้อนะฮะหนึ่งคือยกเลิกการผ่อนคลายมาตรการกักตัวคนในคณะทูต
โดยเฉพาะคู่สมรสบิดามันดาและบุตร
สองยกเลิกการอนุญาตเที่ยวบินกองทัพอากาศอียิปต์ที่ได้อนุญาตเข้าไทยไปแล้ว
จำนวนแปดเที่ยวบินนะครับระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมและวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม
แล้วก็ให้ยกเลิกการผ่อนคลายมาตรการกักตัว สิบสี่ วันกับแขกรัฐบาลคณะทูต
และนักธุรกิจที่จะเข้าพำนักในไทยระยะสั้นไม่ผ่อนคลายให้แล้วนะฮะ
คือต้องเหมือนกับทุกคนที่เดินทางเข้ามาหมดเลยเหมือนประชาชนทั่วไป
คณะทหารอียิปต์สามสิบเอ็ดนายเนี่ยมาจอดที่นำเครื่องมาลงจอดที่สนามบินอุตภัว
เพื่อพักเครื่องนะตั้งแต่แปดกรกฎาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปเข้าพักที่โรงแรมดีวารีที่จังหวัดระยองนะฮะ
ในวันที่สิบกรกฎาคมได้ไปตามสถานที่ต่างในจังหวัดระยอง
ก็มียี่สิบเจ็ดนายรวมทั้งผู้ติดเชื้อด้วยได้ออกไปเที่ยวห้างแหลมทอง
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วก็กลับเข้าโรงแรมเวลาสิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที
มีสี่นายนะครับสี่นายนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ได้นั่งแท็กซี่ไปห้างเซ็นทรัลระยองเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็กลับมาที่โรงแรมดีวารีโดยแท็กซี่คันเดิมนะฮะเวลาสิบแปดนาฬิกา
กลุ่มที่ออกจากโรงแรมเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยครบทุกคนนะฮะ
บางคนก็ไม่ใส่แต่ว่าคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยคนนี้เขาใส่
ส่วนการเข้ามาในไทยของคณะทหารอียิปต์มาได้อย่างไรนะครับ
ทางกองทัพอากาศชี้แจงว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
กองทัพอียิปต์เนี่ยประสานขอผ่านสถานทูตอียิปต์ในไทย
ทางสถานทูตก็ร้องขอผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ให้พิจารณาเหตุผลตามความจำเป็นแล้วก็ส่งไปยังกองทัพอากาศพิจารณา
ทัพอากาศก็อนุมัติให้บินเข้าไทยมาได้ตามพันธะทางทหารที่มีต่อกัน
ทางด้านความมั่นคงปลอดภัยทางการทหารและความเป็นพันธมิตรนะ
เขาก็ส่งเรื่องไปให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการต่อ
โดยแจ้งสนามบินปลายทางคือสนามบินอุตภัวกับสถานทูตอียิปต์
ประสานสนามบินปลายทางให้ลงจอดที่อุตภัวโดยสถานทูตอียิปต์กับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ก็ประสานกันเกี่ยวกับเรื่องการกักตัว แต่สุดท้ายมันก็มีช่องว่างช่องโหว
เขาก็ไปนอนที่โรงแรมที่จังหวัดระยองกันนะครับ
ทางโฆษกสบคเนี่ยบอกว่ากองทัพอียิปต์ไม่ใช่กลุ่ม วี ไอ พี นะครับ
เป็นเพียงลูกเรือเข้ามาในฐานะประเทศคู่สัญญาที่ได้รับอนุญาตตามมาตรการป้องกันโรค
จำเป็นต้องเข้ามาทำภารกิจมีการตรวจโรคมาจากต้นทางแล้วแล้วมีเวลากลับชัดเจน
เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้มาทางสุวรรณภูมินะฮะหรือว่าดอนเมืองแต่ว่าไปลงที่สนามบินอุตภาวเลย
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบโรคสุดท้ายต้องติดต่อสถานทูตอียิปต์แล้วก็ไปตรวจถึงจะยอมนะฮะ
ทีนี้ฮะคนในโลกโซเชียลเองเขาก็ บอกว่าเอ๊ะนอกจากไปเที่ยวห้างแล้วเนี่ย มีไปเที่ยวที่ไหนกลางคืนต่อหรือเปล่าเดี๋ยวจะยุ่ง นะ
ทางสบคยืนยันว่าไม่มีใครออกจากโรงแรมช่วงกลางคืนนะครับเพราะว่าเขามีภารกิจต้องบินในเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ
หากมีการติดเชื้อของคนในพื้นที่แล้วเนี่ย แล้วจัดการได้นะก็คือสามารถตรวจเจอแล้วแล้วก็ไล่ตรวจสอบโรคเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์จังหวัดระยองตามที่มีข้อกังวลนะครับอ่าเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือมีสองประเด็นนะคะก็คือมีประเด็นของทหารอียิปต์ที่เข้ามาทางสนามบินอู่ตะเภานะคะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของลูกสาวอุปทูตซูดานวัยเก้าขวบที่เดินทางเข้ามาผ่านทางสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ไปพักที่คอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทคือมันแบ่งเป็นสองเรื่องแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่สองจังหวัด ไม่ใช่แค่กระทบกับ ครับ

หลายอย่างจริงๆเอาโรงเรียนก็ปิดห้างที่ทหารอียิปต์ไปเดินก็ปิดแล้วคนที่เขาทำงานอยู่ในห้างเพิ่งจะได้ออกมาทำงานเพิ่งเปิดกันอย่างเต็มระบบเพิ่งจะได้เงินอ้าวปิดอีกแล้วคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียไปคุยกับคนในพื้นที่ที่จังหวัดระยองนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

ล็อกมาไม่กี่เดือนเองไม่กี่อาทิตย์เองเด็กนักเรียนก็ไปโรงเรียนกัน
อย่างนี้ก็มาอยู่ก็มาปิด ประกาศ
อย่างเงี้ยก็ระยองเขาก็เดือดร้อนนะพี่เดือดร้อนไปหมดเลยนะ
คือชาวระยองโดยเฉพาะที่อยู่ในอำเภอเมือง

บอกทั้งเซ็งอะทั้งเซ็งทั้งโมโหอะค่ะ
แต่สุดท้ายแขกของรัฐบาลทำให้เขาเดือดร้อนกันนะคะ
ในโลกโซเชียลค่ะแฮชแท็กทหารอียิปต์ยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่นะคะ
มีคนไปตำหนิการทำงานของรัฐบาลอย่างดุเดือดจริง
ดังอย่างแหม่มโพดำก็โพสต์ว่าพวกเรากักตัวกันเอาเป็นเอาตาย
สุดท้ายแพ้ วี ไอ พี ใส่แมสจนหน้าด่างสิวขึ้นเป็นผื่น
ทำกันแทบตายห้าหกเดือนลุงปล่อยคนอื่นเข้ามาโรคเข้ามาในประเทศ
เกี่ยวกับข่าวทหารอียิปต์เช่นเดียวกัน
ค่ะก็มีข้อความระบุว่าทางรัฐประกาศทุกวันอย่ากาดตก
แล้วทำไมคนเหล่านี้ได้รับอภิษฎนะคะแล้วใครจะรับผิดชอบ
คำถามเรื่องของผู้รับผิดชอบเนี่ยออกมาต่อเนื่องเลยตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
ให้กับผู้ที่อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ
เราได้คุยกับพนักงานในห้างแหลมทองคนหนึ่งนะครับ
เขาก็มาเข้าคิวรอการตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
บอกว่าวันที่แปดกับเก้ากรกฎาคมเนี่ยตอนนั้นขายของอยู่ในห้าง
ก็เห็นกลุ่มคนแปลกหน้ารูปร่างหน้าตาทรงผมคล้ายกับทหาร
แต่ไม่ใช่คนไทยแล้วก็ไม่ใช่ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในระยอง

ได้เดินมาหาซื้อของในห้างอยู่สี่ห้าคนแต่งกายชุดปกติ
แล้วก็เห็นว่าสวมแมสนะฮะสวมหน้ากากอนามัย
ก็ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่เปิดเผยภาพในห้าง
นาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่กลุ่มทหารอียิปต์เนี่ยเขาเข้ามาทางประตูของห้าง
แล้วก็แยกกันเดินสองกลุ่มกลุ่มแรกสามคนอีกกลุ่มหนึ่งสองคน
คือกลุ่มคนที่เดินสองคนเนี่ยอันนี้จะเป็นคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหนึ่งในนั้น
เขาเดินอยู่ในชั้นสองโซนมือถือมีแบงค์ด้วยแล้วก็มีเสื้อผ้าผู้ชายอะไรพวกนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ นี่ฮะ ก็ตรงนี้ก็แสดงว่าคนนี้เขาใส่
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรยังไงก็ต้องไปว่ากันต่อเรื่องการตรวจคัดกรองเชื้อนะครับ
วันนี้คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ก็ลงพื้นที่ไปหลายจุดในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ
ที่มีผู้ที่เขาเป็นทหารอียิปต์แล้วเขาก็ไปนะฮะเพื่อจะได้ไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูว่ามีมาตรการในการแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
นายสาธิตก็ได้กล่าวขอโทษชาวระยองในเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเพราะว่าเป็นสสจังหวัดระยองด้วย
บอกว่าสร้างความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การค้าแน่นอนแต่ขอให้ชาวระยองเนี่ยมั่นใจว่าทางกระทรวงสาธารณสุขทางรัฐบาลจะดำเนินการแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่คิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ในการที่จะตรวจคัดกรองโรคโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับในการตรวจพื้นที่ต่างๆในวันนี้เนี่ยนะก็เป็นการไปตรวจนะครับเพื่อจะดูว่ามีการเคลียร์พื้นที่แล้วแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างห้างเนี่ยนะที่เขามีไปสองกลุ่มเนี่ยไปสองห้างเนี่ยเขาก็มีการ ทำความสะอาดพื้นที่ ในจุดที่ทหารกลุ่มอียิปต์เข้าไปช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว
มีทหารอียิปต์มาแต่ไม่ใช่กลุ่มของคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีรายงานนะครับว่าตอนนี้โรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยนะฮะทั้งเอกชนอาชีวะนะครับแล้วก็โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนะครับ ร้อยกว่าแห่งจากสองร้อยเจ็ดสิบสี่แห่งตอนนี้ก็ ให้ปิดการเรียนการสอนชั่วคราวไปก่อนแล้วให้เด็กไปเรียนออนไลน์แทนนะครับ ที่ตราดนี่ก็ปิดอยู่โรงเรียนหนึ่งนะฮะ
สั่งกักตัวนักเรียนม สอง ยี่สิบคนไม่ได้ปิดโรงเรียนนะเพราะว่ายี่สิบคนเนี้ย ช่วงวันหยุดเขาก็ไปเที่ยวระยองแล้วไปห้างเดียวช่วงเวลาเดียวกับทหารอียิปต์นะครับทางโรงเรียนชี้แจงว่าไม่ได้สั่งกักยี่สิบคนนะฮะ แต่ได้สั่งกักตัวคนหนึ่งล่าสุดในโรงเรียนเขาชี้แจงมาแล้วบอกสั่งกักคนเดียวนะครับเพราะว่าได้ไปเที่ยวห้างในวันนั้นวันที่ทหารอียิปต์เข้ามาในช่วงเวลานั้นนะครับ อืม ทีนี้ค่ะวันนี้เป็นวัน

ตุลาคมนี้นะคะก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นคำสั่งโยกย้ายเพราะเหตุทหารอียิปต์ติดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดระยองหรือเปล่าเรื่องนี้นะคะตัวนายสุรศักดิ์เองบอกว่าการโยกย้ายไปจังหวัดนครปฐมเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องของทหารอียิปต์ติดโควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าอยู่จนครบวาระสี่ปีพอดีวันนี้เรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพอดี ไม่ได้เป็นการโดนเด้ ครับ
ความผิดกรณีทหารอียิปต์ที่ป่วยโควิด สิบเก้า ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นการเมืองใดๆ อันนี้นายสุรศักดิ์เป็นคนชี้แจงเองนะคะ ว่าย้ายจากจังหวัดระยองไปเป็นผู้ว่านครปฐม ครับก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของลูกของทูตนะฮะที่เป็นเด็กหญิงวัยเก้าขวบนะครับที่เดินทางมาในไทยแล้วก็ไปพักอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งแล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ทาง กรมควบคุมโรคนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคลงพื้นที่คอนโดมิเนียม วัน เอ็กซ์
นำรถเก็บตัวอย่าง ชีวนิรภัยพระราชทานเนี่ยไปตรวจสอบคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ให้กับชาวคอนโดนะครับ
หลังจากเด็กหญิงวัยเก้าปีลูกสาวทูตซูดานเนี่ยติดโควิดสิบเก้านะฮะเด็กหญิงคนนี้ก็มากับครอบครัวนะครับ
มาถึงไทยเมื่อสิบกรกฎาคมตอนตีห้าสี่สิบนาทีตม.ก็ตรวจพบว่าเด็กมีไข้สูงตั้งแต่สนามบินแต่ครอบครัวขอใช้สิทธิพิเศษทางการทูตในการกลับที่พักคือที่คอนโดนะไม่ต้องกักตัวมาถึงคอนโดพบว่าเด็กเนี่ยมีปอดอักเสบด้วยนะฮะก็ต้องส่งโรงพยาบาลสุดท้ายผลออกมาก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มีผู้โดยสารร่วมเที่ยวบินอีกสิบสองคนที่พบว่าติดเชื้อด้วยแต่ว่าเขากักตัวไว้แล้วนะครับบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเด็กหญิงเก้า
ขวบมีความเสี่ยงสูงจะติดโควิดสิบเก้าเนี่ยไปสอบสวนแล้วมีอยู่เจ็ดคนด้วยกันนะครับทาง
ผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครบอกว่า ไปตรวจสอบทางคอนโดแล้วเขาก็มีมาตรฐานของเขาดีพอเขารู้ข่าวเขาก็มีการคัดกรองปิดกั้นพื้นที่ส่วนกลาง
สี่วันเนี่ยเหมือนกันสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ

กันการระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลไทยในการสู้กับโควิด สิบเก้า พร้อมทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางรัฐบาลไทย ทางอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะนายเชิดเกียรติอัฏฐากรให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าคือทางสถานทูตอียิปต์มีการประสานให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะคะล่าสุดสถานทูตอียิปต์ก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นแล้วก็ชี้แจงว่าพร้อมจะให้